แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายทีม
ปรับทัพมีการซื้อนักเตะกัน

ครับบรรดาทีมหัวตารางเนี่ยอัดหนักนะครับ
ซึ่งเจ้าประจำเปิดตัวก่อนใคร

ก็เก็บไปเล่นบอลถ้วยก็มี บอลลีกก็จัดตัวใหม่ ถูกต้องเมื่อวานมีงานเลี้ยงขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนแล้วก็สื่อมวลชนคุณเนวินก็พูดเลยครับว่าได้ใครมาบ้างนะครับ ก็มี บุรีรัมย์ยูไนเต็ด
โอ้โหเรียกได้ว่านำเข้ามาแต่ละตัวเนี่ยชื่อชั้นน่าสนใจมากนะครับ อีกคนหนึ่งก็น่าสนใจคุณวรปัตร จองแจยองกองกลางเกาหลีใต้จากโปฮังสตีเลอร์ ครับ
ตอนนี้มาครบแล้วนั่นหมายความว่าต่างชาติชุดเก่าเนี่ยเหลือคนเดียวที่อยู่แน่ คือตูนเยส ก็คือ อืมอันเดรสตูนเยสนะครับคนนี้นี่ก็อยู่กับทีมมานาน
ถูกต้องครับเดี๋ยวต้องดูว่าไม่แน่ถ้าไอ้สามคนที่เสริมมาใหม่เนี่ยไม่ดีอาจจะมีการซื้อเพิ่มเติมก็ได้
และทีมชาติไทยให้ดีกว่าที่เป็นอยู่นะครับ
สำหรับตัวโค้ชก็ยังเหมือนเดิมนะครับโบซิดาบันโดวิชนะครับ
ก็ยังรับหน้าที่ในตำแหน่งกุญสือต่อไปในรุ่นการ สองพันยี่สิบ
แม้ว่าจะพลาดพาทีมคว้าแชมป์ลีกในปีที่ผ่านมาครับ
ล่าสุดฝ่ายบริหารเนี่ยมีมติเลยนะครับให้ปรับเปลี่ยนโลโก้สโมสรนะครับ
เขาบอกว่าอยากให้มีการปรับโฉมมันก็เป็นการปรับโฉมครั้งสำคัญ
เพราะว่าก่อตั้งสโมสรเนี่ยสิบปี

สัตว์นำโชคของทีมเป็นหลักนะครับแต่ว่าลักษณะของปีครั้งข่าวได้
ปรับจากลักษณะนะครับขอปีขออภัยนะครับปีกค้างคาวเนี่ยลักษณะการ
นี้ค้าข่าวบินทะยานฟ้าไล่เหลือใจประมาณนี้ก็เพิ่มคล้าย
นะครับในการไล่ล่าหาความสำเร็จและให้บรรลุเป้าหมายในปี สองพัน

คุณซื้อดีด้วยนะครับคุณชนะว่าได้โค้ดอันสุรพงษ์คงเทพนะครับ
ซึ่งเป็นกุญสือที่คือทำทีมเล็กทำดีปีแล้วไปทำเชียงใหม่เชียงใหม่
สุดท้ายเจอบุรีรำจะได้ไหมที่บุรีรำเสมอเชียงใหม่เนี่ย

ปีนี้น่าจะเสริมทีมพอสมควรเพราะว่าได้มาแล้วตอนนี้สิบคนนะ
ก็มีนำทีมมาโดยมงคลทศกรัยนะครับแล้วก็มีพีรพงศ์เรือนนินรวมไปถึงนักเตะต่างชาติ
รายล่าสุดที่ดึงมาก็เชอรี่จันทาบินนักเตะลูกครึ่งกัมพูชาฝรั่งเศสครับ
ครับไปดูหนึ่งทีมครับสมุทรประการซิตี้นะครับ
ทีมเขี้ยวสมุทรก็เป็นทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์เลยนะเมื่อปีที่แล้วแต่ว่าพลาดตอนท้ายนะ
หลังจากที่แยกทางกับกุญซืออย่างเทสซึยะมาริยมะโค้ชคนเก่าที่เป็นญี่ปุ่น
ก็ยังติดใจโค้ชญี่ปุ่นนะครับเพราะคาดว่าน่าจะมีการเปิดตัวกุญซืออย่างเป็นทางการ
ไม่มีอะไรผิดพลาดเนี่ยนะคงจะมีข่าวนะครับว่าน่าจะเป็นคนนี้แหละที่เห็นในภาพเนี่ยก็คือ
ส่วนสิ่งเจ้าท่าการท่าเรือ เอฟ ซี ครับยังเดินหน้าเสริมทัพต่อเนื่องนะครับ
คือมีข่าวมาล่าสุดแล้วก็จริงมันเป็นข่าวมานานแล้ว
แต่ที่กำลังจะบอกคือว่าใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงกันแล้วล่ะ
ก็คาดว่าจะมีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการในเร็ววันนี้
ซึ่งฤดูการที่ผ่านมาเจ้ากอล์ฟลงสนามให้กับเมืองทองไปสิบแปดนัดยิงไปสามประตู
คือเจ็บซะเยอะแต่ก็ยังทำประตูได้นะครับ
สำหรับนัดเปิดสนามการแข่งขัน ฟุตบอลอาชีพของไทยเนี่ยแหละครับ
ในรายการของไทยลีกทีหนึ่งเนี่ย
ก็จะเปิดฉากในวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี
ฤดูการสองพันยี่สิบก็จะเริ่มในช่วงนั้นนะครับ